คราวนี้พูดถึงสวนนงนุษย์พัทยา
บอกเลยว่าหลายคนชื่นชอบมีสวนมีต้นไม้สวย
แต่คราวนี้ถ้าคุณไปที่นั่นคุณจะได้พบกับพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณ
ที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมพระเก่าแก่มากมาย

นี่สวนนงนุษย์นะไม่ได้ไปวัดไปอะไรนะคะ
ถูกต้องที่สวนนกนุษย์เขามีพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ

เป็นแหล่งเรียนรู้ทางพุทธศาสนา
รวบรวมสมบัติอันลับค่าของแผ่นดินมาไว้ทั้งที่แห่งนี้
คุณดูสิพระมากมายหลากหลายเลยทีเดียว
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็เป็นวันเปิดงานวันแรกค่ะ
โดยคุณกัมพลตันสัจจาได้จัดสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นมา
ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กเยาวชนและผู้สนใจ
ที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
ได้เข้ามาศึกษามาเยี่ยมชม
มาดูพระพุทธรูปพระเครื่องและสมบัติอันเก่าแก่นะคะ
รวมไปถึงให้กลายเป็นสถานที่เจริญจิตภาวนาด้วย
นี่บรรยากาศช่วงเปิดงานอลังการจริง
แล้วมีพระพระเกจิดังมีพระพุทธรูปหลายปาง
ที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกัน
ใครที่สนอกสนใจนะคะแวะเวียนไปได้เลย
เปิดทุกวันค่ะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงครึ่ง

วันหยุดก็พาไปได้นะคะซึ่งดิฉันเชื่อว่านะ
นี่คือแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสต
และทางพระพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่อีกแห่งหนึ่ง ใช่

ผมว่าสวน นงนุษย์เนี่ยเดินเที่ยวได้ทั้งวัน ใช่ค่ะ
คือมันมีหลายมุมหลายแง่นะในนั้นนะ
มีทั้งแบบสวนสัตว์ไปดูช้างเนาะมีดูดอกไม้แล้วเนี่ยได้ดูเรื่องของพระเครื่องด้วย
อย่างพวกดิสนีแลนด์พวกที่มันอยู่ในต่างประ

มี เออยูนิเวอร์แซล ยูนิเวอร์แซล อันนั้นมันอาจจะเป็นเครื่อง

เป็นอีกแบบนึงเป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นแหล่งเรียนรู้
น่าไปมากเลยนะมีโอกาสอยากให้แวะเวียนกันไป